เด็กหญิงวัยสิบปีที่เรียนอยู่ชั้นป๓ที่โคราช
แล้วน้องโดนผู้ตะไลตกใส่ศีรษะตอนที่กำลังจะเดินออกหน้าประตูโรงเรียน
เป็นภาพเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจจริงนะครับ
คือน้องได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะว่าเศษของภูตะไลมันไปแตกอยู่ข้างในด้วย
สมองได้รับการกระทบกระเทือนรักษาตัวอยู่นานนะคะ
ทางครอบครัวก็หวังปฏิหารมาโดยตลอดนะคุณนะว่าน้องเนี่ยจะรอดปลอดภัยนะฮะ
เมื่อคืนนี้ปฏิหารไม่มีจริงค่ะน้องมิ้นเสียชีวิตแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องมิ้น

เรียนอยู่ชั้นปสามโรงเรียนอาจวิทยาคารที่ปักธงชัยนครราชสีมา

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
หลังจากที่เกิดเหตุน้องก็รักษาตัวอยู่ที่หอผู้ป่วยหนักศัลยกรรมอุบัติเหตุหนึ่ง
โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
แล้วเมื่อตอนค่ำที่ผ่านมาน้องมิ้นเสียชีวิตลง
ตอนทุ่มสี่สิบห้านาทีของเมื่อคืนนี้นะคะ
ก็เป็นความเศร้าเสียใจของคนในครอบครัวของคุณพ่อนิรุธสวัสดี
ของคุณแม่พัชรีช่วงจะโป๊ะ คนในครอบครัวต่างโศกเศร้าเสียใจ
แล้วก็วันนี้ครอบครัวจะไปรับศพน้องมิ้น
จะนำศพน้องมิ้นมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดหน้าพระธาตุตำบลตะคุที่ปักทงชัย
ส่วนพนักงานสอบสวนสพปักธงชัยค่ะ
ก็เตรียมจะแจ้งเปลี่ยนข้อหาการดำเนินคดี
เพราะว่าจากก่อนหน้านี้คือน้องบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้น้องเสียชีวิตแล้วก็ต้องดำเนินคดีกับชายสองคน
ที่เป็นคนจุดพลุตะไลในงานศพนะคะ
จากเดิมเขาโดนข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนข้อหาให้มันหนักขึ้นค่ะ
เป็นข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะคะ ครับ